แต่ว่าบ้านไหนที่มีลูกเล็กลูกอ่อนนะคะ
ก็เป็นภารกิจหน้าที่ของพ่อแม่ลูกอ่อนที่ต้องช่วยดูแลนะคะ
ไม่ใช่แค่ดูแลลูกดูแลงานในบ้านอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างเกี่ยวกับเด็ก
ถ้าคุณแม่ทำไม่ไหวคุณพ่อก็ต้องช่วยค่ะ
สะอาดเลยค่ะหมายถึงขวดนมคุณพ่อนะคะสะอาดกว่าขวดนมอีกค่ะ
ฟ้องพ่อเนี่ยนะเต็มแข้งเต็มขาเต็มตัวเต็มหน้าไปหมดเลย
คุณพ่อฟองฟอด จ้า คุณพ่อไม่ได้เป็นบาร์เทนเดอร์บาริสต้าอะไรที่ชอบชงมาก่อนนะ ค่ะ
คุณพ่อก็แค่เป็นผู้ช่วยคุณแม่ในการล้างขวดนม ดีมาก
แต่ล้างทุกวันไงคล่องแคล่วชำนาญทักษะการล้างก็เลยทำให้ตีฟองเก่งแบบนี้

ตีฟองไงคุณชนะไม่เห็นเหรอคะฟองที่เป็นในการน้ำยาล้างขวดนม
เออใช่ไหมเหมือนเราล้างจานอย่างนี้ไงเวลาที่เราล้างขวดนมเนี่ย
มันต้องใช้ตัวแปลงล้างขวด อ่านี่เดี๋ยวแทงไปแทงมาหลุดมืออีก
มันก็เลยเป็นฟองเยอะ เอาจริงนะถ้านั่งคุณพ่อไม่เหมือนล้างขวดนม
เหมือนขูดมะพร้าวอะ นั่นน่ะสิคุณพ่อค่ะแนะนำอย่างหนึ่งนะไม่ต้องใส่น้ำยาเยอะขนาดนั้นก็ได้
กลัวไม่สะอาดเออต้องดูแลสุขอนามัยใช่ยังไงก็ล้างให้สะอาดแล้วกันนะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของปากท้องของเด็กด้วยนะคะ